สักแม่นึงละกันนะคะสำหรับคุณแม่ชมพู่อารยานี่เขาเพิ่งจะคลอดลูกสาวคนที่สามไปน้องแอบิเกลไปเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมานะคุณผู้ชมนะ
ล่าสุดนางปรากฏตัวแล้วแชะภาพสวยมาฝากกันด้วยนะคะคือถ้าจะนับตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
วันนี้ก็จะสองสัปดาห์แล้วนะที่ทายาทคนที่สามของแม่ชมลืมตาดูโลก
ซึ่งแฟนคลับหลายคนค่ะก็ได้เห็นความน่ารักน่าชังของน้องแอบิเกลผ่านโซเชียลมาอย่างต่อเนื่องเลยนะจ๊ะ
ดูสิชูนิ้วชูไม้ชูมือด้วยคุณผู้ชมดูกันเอาเองนะจ๊ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมแม่ชมเนี่ยได้ออกมาพักผ่อนทานอาหารนอกบ้านแล้วแล้วก็ได้แชะภาพเฟียสตามสไตล์แม่ชมลงในโซเชียลให้ชาวเน็ตได้ดูกันด้วย
นี่คุณผู้ชมดูหุ่นซะก่อนนี่หรือคือคุณแม่หลังคลอดยังเป๊ะปังไม่มีพังเลยค่ะ
คอสตูมนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะความทันสมัยมีสไตล์ของแม่ชมสายแฟชั่นไม่แผ่วค่ะบอกเลยว่าไม่แผ่วจริง
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่านี่คือคุณแม่ลูกสามที่เฟียสสุดๆไปเลยเฮ้ยดิฉันจำได้นะว่าตอนดิฉันท้องเนี่ยคลอดไปสองสัปดาห์นี่พุงยังเป็นภูเขาอยู่เลย
ของแม่ชมนี่คืออะไรอะพุงหายไปไหนหมดคะแม่ดูแลตัวเองดีมากนะ
เขาเตรียมตัวมาก่อนคลอดไงใช่
คลอดไม่ทันสองอาทิตย์นี่หยิบกางเกงยีนขึ้นมาใส่แล้ว